หลังจากที่มีดราม่าไปแจกเงินช่วยน้ำท่วมชาวบ้านนะ
แต่มีคนคนหนึ่งไปหักหัวคิวชาวบ้าน

เอาไปจ่ายค่าที่พักให้กับคณะของคุณบิน
โอ้โหคุณบินรู้แล้วโกรธมากคุณผู้ชม

ไม่ว่าใครจะใหญ่มาจากไหนก็จะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดนะครับ
บินบรรลือฤทธิ์พร้อมด้วยทีมงานมูลนิธิร่วมกระตันยูนะฮะที่ไปร่วมภารกิจช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม
เข้าไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองยะโสธรนะครับ
ให้เอาผิดกับผู้ที่แอบอ้างว่าเป็นทีมงานของคุณบินแล้วก็ไปเรียกเก็บค่าหัวคิวชาวบ้านในพื้นที่ของยะโสธร
โดยอ้างว่านำเงินไปดูแลเรื่องของค่าที่พักแล้วก็อาหารให้กับคณะของคุณบินนะครับ
เนื่องมาจากว่า ยี่สิบ ตุลาคมนะฮะบินบรรลือฤทธิ์พร้อมกับทีมงานลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมที่ยโสธร
ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งแอบอ้างว่าผมเนี่ยเป็นทีมงานของคุณบินนะ ผมขอเงินหน่อยขอหักเงินเป็นชาวบ้านรายละสี่พัน
แน่นอนเพราะว่าเงินที่ได้มาเนี่ยมันเพียงพอ
และไอ้งบส่วนในการค่ากินค่าอยู่มันก็มีต่างหากอยู่แล้ว

ไปฟังเสียงคุณบินนะครับ การแอบอ้างว่าทีมงานของผมบางคนไปขอเงินคืน เพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเช่าโรงแรมค่าอาหารค่าใช้ส่วนตรงส่วนตัวอันนี้ผมรู้สึกว่าเลวบัดซบมากนะครับ

ไม่ใช่คุณไปเอาใครมาก็ไม่รู้มาสวมสิทธิ์แล้วคุณรับรองว่าเขาน้ำท่วม

แล้วเขาไม่ท่วมแต่คนที่ท่วมคุณไม่รับรองให้เขา
อันนี้คือไม่จริงใจคุณบินไม่ชอบเลยไม่โอเค
เราทุกคนก็ไม่โอเคนะกับวิธีการแบบนี้ ใช่ค่ะ
คุณบินก็บอกว่าใครแอบอ้างไม่ว่าใหญ่มาจากไหนก็ไม่ขอไว้หน้าทั้งสิ้น
ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะไม่อยากให้ใครมาดูถูกตัวเองและทีมงาน
พร้อมทั้งมาเอารัฐเอาเปรียบพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม
คนที่เดือดร้อนต้องได้เงิน ห้าพัน บาทครบทุกคน

อย่าไปเอาเปรียบเขาเงินไม่กี่พันบาทแต่เขาเดือดร้อนทั้งชีวิตเลยนะครับ
พันนี้มันมีความหมายนะในเวลาที่คนตกทุกข์ได้ยาก
คือพอในช่วงเวลายากลำบากแบบนี้ช่วงเวลาภัยพิบัติแล้วพอเราเห็นข่าวแบบนี้เยอะเข้าเยอะเข้าอะค่ะ
มันสะท้อนใจนะว่าสังคมไทยมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมาทำร้ายกันเองแบบนี้เขาน้ำท่วมก็ซ้ำเติมเข้าไปอีกเนี่ยนะฮะ